โอ้โหจอดแบบนี้รถไฟไปไม่ได้
ใช่ค่ะที่คุณสืบสกุลพูดแบบนี้เพราะอะไร
รถมันมาจอดใกล้กับรางรถไฟเหลือเกินค่ะ

แล้วผู้โดยสารที่อยู่บนรถไฟถ่ายคลิปนี้เอาไว้เลย

คือจริงรถไฟขบวนนี้กำลังจะจอด
เทียบสถานีรถไฟท่าฉลอมที่สมุทรสาคร

นี่กลายเป็นว่าต้องเปลืองเวลาไปอีกหลายนาทีเลยนะคะ
เพื่อรอให้ทั้งฟอร์จูเนอร์ทั้งกระบะเขามาเลื่อนรถ
แล้วมันมีคำถามคนที่เขาดูอยู่เขาไหวล่ะ

ซึ่งน้องเนี่ยน้องคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็ถามช่างเครื่องนะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุ
รถไฟไปชนเนี่ยรถไฟถือว่าไม่ผิดนะ
เพราะว่าอะไรรถยนต์มันมาจอดอยู่

ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังคนถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
คือตอนแรกคนขับเขาก็ขับชะลอมาแล้วครับ
เพราะว่าจะจะหยุดตรงที่หยุดรถตรงนั้น
แล้วแล้วเขาก็เหมือนเห็นว่ามีรถจอดเกยเข้ามาเขาก็
เขาก็ตะโกนมาถามช่างที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งที่รถจอด ถาม ว่าพ้นไหมอือ หือ

ผมถามช่างช่างเครื่องไปครับช่างเขาบอก
ว่าจริงถ้าถ้าชนไปก็ไม่ผิดครับ
เพราะว่ามันเป็นอยู่ในเขตของเอ่อขอบเขตของทางรถไฟเขา
แต่ถ้าจอดอย่างนี้ก็จริงๆสามารถปรับเขาได้
ปรับปรับคนที่จอดรถขวางครับ
เพราะว่ารถทำให้รถไฟเสียเวลา คือคือถ้าเบรกทันก็ถือว่าได้แค่เสียเวลา
ครับ แต่ถ้าเบรกไม่ทันถ้ามาเร็วก็มันก็จะสูญเสียครับ อืมจริงสฤษดิ์ตรีสุคนเนี่ยก็เล่าให้ฟัง บอกว่าวันนั้นเนี่ยคือวันที่ สิบหก กุมภาเป็นวันมาฆะไงวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วช่วงเย็นๆเนี่ยประมาณสักบ่ายสามโมง
ตรงจุดตรงนี้ค่ะด้านซ้ายอาจจะเป็นวัดช่องลมแล้วก็จะมีตลาดนัดคนก็จะมาซื้อของเยอะ
คุณ แล้วบางคนก็จะเอารถมาจอดไว้ ทีนี้ไม่รู้จะจอดตรงไหนเอามาจอดชิดกับทางฝั่งขอบทางทางรางรถไฟแบบนี้ นายสถานีบอกว่าแบบนี้มัน ครับ
ส่วนตัวประสบการณ์ของคนที่ขับรถไฟ
คือเขามองเลยว่าถ้าเกิดว่าหัวขบวนพ้นไปได้เนี่ย
ท้ายขบวนมันอาจจะไม่พ้น
ดังนั้นเขาก็เลยหยุดเขาก็เลยรอแบบนี้ค่ะ พอมีคนมาใช้บริการ
จำนวนมาก ก็เกิดการจอดรถ จอดรถแล้วทีนี้ว่าก็คิดว่าพ้นมองมองส่วนหัวว่าพ้น แต่พอเขารอด้วยประสบการณ์ รู้หัวอาจจะพ้นแต่ว่าหางทางท้ายท้ายขบวน มองแล้วว่าไม่พ้นก็เลยชะลอรถ
หยุดรถแล้วก็ส่งสัญญาณ
ให้เจ้าของรถ รู้ตัวแล้วก็มาขยับรถ
นี่ฮะนายสถานีรถไฟคนนี้พี่พลสริทเนี่ย
ก็ถูกถามเหมือนกันนักข่าวเราถามว่าพี่
และจะต้องจอดห่างจากรางรถไฟเนี่ย

พี่พลสริตบอกว่าเอางี้น้องไม่ควรจะจอดเลย
ไม่ว่าจะห่างเมตรหนึ่งห่างสองเมตรอะไรก็ตามนะฮะ

หรือหรือคุณสืบสกุลเขาคิดว่าเหมือนตลาดร่มหุบหรือเปล่า ไม่ใช่
ที่แบบว่าเออใช้ชีวิตกันพอรถไฟมาเอาก็เก็บหุบร่มหุบร่มแล้วรถ

เขาบอกว่าอย่าจอดนะอย่าจอดไว้แบบนี้โดยเด็ดขาด
ว่าจะห่างกี่เมตรก็ตามนะมันอันตรายทั้งสิ้นนะครับ
แต่ทีนี้นะฮะทางรถไฟเองเขาก็บอกว่า
เขาก็อยากอยู่คู่กับชุมชนเพราะชุมชนเนี่ย
มีตลาดนัดแค่บางวันและจะมีรถเยอะแค่บางวัน
ก็ได้แต่บอกเจ้าของตลาดนัดไป
ใช่คือต้องไปบอกเจ้าของตลาดนัดว่าช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
ให้กับลูกค้าที่จะมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนัดน่ะ
อย่ามาจอดรถริมทางรถไฟแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย

หรือถ้าไม่มีที่จอดในฝั่งนั้นแล้ว
ก็ขับเลยไปก่อนไปวนหาที่ใหม่นะครับ